คุณผู้ชมฮะปัญหาเพื่อนบ้านบ้านตรงข้ามคนในหมู่บ้านที่สาธารณะในหมู่บ้าน
อะไรอีกหมาแมวขยะจอดรถมาครบนะฮะ
ครั้งนี้เป็นศึกเพื่อนบ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
แต่ว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหต่อเติมโครงหลังคามาถึงครึ่งถนนแล้วคุณ

นั่นสิฮะปลูกต้นไม้สวยงามบ้านเขาเลยนะ
แล้วก็เอาไว้ที่จอดรถนะฮะมันเป็นแบบนี้ก็เลยต้องมีการร้องเรียน
พอร้องเรียนเสร็จแม่ทะเลาะกันอีกนะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้หน่อยนะฮะ เทศบาลนะครับนี่นี่ต้นบ้านสร้างโรงจอดรถเต็มเลยปลูกต้นไม้อ่า แล้วก็ตรงนั้นก็ก่อเป็นปูนปลูกต้นไม้เศษเหล็กอะไรก็ของเขาทั้งนั้นครับบ้านผมมีแต่ต้นไม้เนื่องจากเขาบอก
นี่คุณคุณขวัญฮะคุณผู้ชมฮะถ้าบ้านตรงข้ามคุณเป็นแบบนี้คุณทำไง

คือคุณอาจจะอยากต่อเติมหรือจะปลูกต้นไม้สวยของคุณ

เออมันต่อเติมมาในที่สาธารณะแล้วนะฮะ
คือเจ้าของบ้านที่ถ่ายคลิปนี้ไว้นะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
ก็เลยร้องเรียนเทศบาลแล้วก็ร้องเพจดัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลบางครูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นแล้วครับ
แต่บ้านตรงข้ามนะคุณโอ้โหมีอะไรนะคุณ
เห็นไหมท้ายซอยนั่นหลังคายื่นออกมาครึ่งถนนแล้ว
แม้บ้านจะอยู่สุดซอยก็ตามแต่

ขณะที่บ้านของคนร้องเรียนคือบ้านของคุณภูเมฆฮะ
หมดสิทธิ์นำรถยนต์เข้าไปจอดหน้าบ้านเลย
แล้วก็เขาบอกโอ้โหทุกอย่างที่บ้านตรงข้ามทำเนี่ย
มันผิดที่ผิดทางไปหมดเลยนะ

บางครั้งนำฟูกที่นอนกระบะทรายแมวมาตาก

ราสงสัยจะเอามาจอดใต้หลังคาแบบนี้

เคยร้องเรียนไปที่เทศบาลเมืองบางครูรัฐ
แต่เรื่องก็เงียบหายไปไม่รับการแก้ไข
ก็เลยต้องร้องเทศบาลอีกครั้งร้องสื่อดังร้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ทีนี้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ขนาดสื่อมวลชนเข้าไปนะทางเทศบาลเข้าไปนะ

เพราะตอนที่นักข่าวของเราเข้าไปก็ไปเจอกับประธานหมู่บ้านก่อน
ประธานหมู่บ้านก็พาไปดูไอ้โรงรถเจ้าปัญหาตรงนี้แหละครับ
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านที่สร้างโรงรถนายกอล์ฟเสื้อเขียวเนี่ยนะฮะ
เข้ามาพูดคุยกับผู้ร้องเรียนก็คือนายสุเมธ
ไม่ได้พูดคุยกันธรรมดาคุณ
แป๊บหนึ่งฮะต่อล้อต่อเถียงแป๊บหนึ่งนะฮะวิทย์จะวางมวยกันนะฮะ
แล้วก็ถามนายสุเมฆใครร้องร้องทำไม
พี่ทำไมไม่มาบอกผมก่อนผมสร้างไว้ตั้งนานแล้ว
ผมก็พร้อมนะที่จะบรื้อออกนะ
หรือพี่ถือว่าพี่มีเส้นมีสายอะไร
คุณผู้ชมไปฟังจังหวะทะเลาะกันนิดหนึ่งครับ

ส่วนฝั่งคนร้องเรียนคือพี่สุเมฆเนี่ย
ก็เงียบหน่อยไม่ค่อยคิดอยากจะเถียงเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปก๊อฟก๊อฟก็คือคนนี้นะ
เจ้าของบ้านที่ต่อเติมยื่นออกมาก๊อฟพาไปดูหน้าบ้านหน่อยดิ
แล้วจะแก้ไขยังไงดีเนี่ยเพราะมีคนร้องเรียนแล้ว
ทั้งเรื่องของกระถางต้นไม้เรื่องของหลังคาโครงที่มันยื่นออกมาเนี่ยนะฮะ
คือก๊อฟเขาบอกแบบนี้ผมสร้างโรงจอดรถมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
คือผมมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เกือบสามสิบปีแล้วนะครับ
คือผมก็ยอมรับว่ามันผิดแต่แต่ก่อนเนี่ยสมัยบ้านตรงข้ามเนี่ย
เป็นคุณปู่ท่านหนึ่ง เออนะฮะ ค่ะ
ซึ่งคุณปู่นั้นแกก็ไม่มีรถไม่มีอะไรเข้ามา
แล้วแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ทีนี้พอคุณปู่ท่านเสียชีวิตไป
แกก็ขายบ้านหลังนี้ให้กับนายสุเมฆเจ้าของคนใหม่
แต่นายภูเมฆกลับมาว่าเขา
ก็เขาไม่ใช่คุณปู่เท่านั้นแล้วนะคะ
ผมก็รู้นะฮะว่ามันผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะรื้อแล้วไง
ทำไมไม่บอกกันดีเอาไปฟังเสียงเขาแล้วกันนะครับ

คือเขาต้องการจะเอารถมาจอดในบ้านเขาในซอกในในซองเขาเลย

ซอยมันแคบแค่นี้เองพี่เอ้ยเพราะว่า

พี่พี่สังเกตเลยแต่หลังเขาไม่ได้มีรถเข้าไปจอดนะ
อย่างเงี้ยถูกไหมครับเนี่ยการที่ต่อเติมออกมาแบบเนี้ย

ได้ผมยินดีได้ยินดี
แล้วแล้วไอ้ที่เขาไปร้องเรียนว่ารถเขาจะต้องจอดในซองบ้านเนี่ย

พี่ดูก่อนว่ามันมีแนวกำแพงของเขาอยู่แล้ว

แต่คือทำพร้อมกันได้ไหมให้มันถูกแค่นั้นเอง

ผมยินดีลื้อถอนนะเดี๋ยวผมเอากระถางต้นมงต้นไม้ออกก่อน
อันนี้ผมยกได้แต่ไอ้โครงสร้างเหล็กเดี๋ยวรอช่าง
แต่บ้านผมรื้อบ้านเขาก็ต้องลื้อนะ

ต่อเติมไอ้ปูนไอ้เสามันก็ยืดออกมาเหมือนกันนิดนึงนะ

ถ้าช่างผมมาก็เอาช่างไปรื้อบ้านพี่เลยได้ไหม

เรื่องของปัญหาที่ไม่ยอมความกันนะฮะ

เพราะวันนี้ทางประหลัดอำเภอบางบัวทองนะ

เดินทางเข้าไปตรวจจุดเกิดเหตุด้วยตัวเอง
แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่อบตบางครูรัฐ

บ้านนี้ไม่ได้จัดตั้งนิติบุคคล นี่ไงดิฉันว่าแล้วมันน่าจะเป็นหนึ่งปัญหา
ใช่เลยไม่มีคนที่จะดูแลไม่มีข้อบังคับเกี่ยวกับนิติบุคคล
ค่ะนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นตรงอยู่กับเทศบาล อ่า
ดังนั้นนะฮะเรื่องนี้ทางด้านประหลัดอำเภอบางบัวทองบอกว่า
เดี๋ยวจะให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่อบตและนายกอบต.
เจ้าของพื้นที่แล้วก็เทศบาลที่ดูแลตรงนี้เข้ามาแก้ปัญหาซะนะครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าตัวของนายก๊อฟผู้ถูกร้องเรียนก็ยินยอมจะรื้อแล้ว
แต่ถ้ารื้ออะไรหมดแล้วนะต้องลื้อใจกันด้วยนะ

มันต้องจบด้วยดีเพราะยังไงยังไงมองไปตรงข้ามก็เห็นกันอยู่ดี

ไม่ใช่เดินออกมาเดี๋ยวก็เถียงกันอีกทะเลาะกันอีก

แอบหันมามองตัวเองโล่งใจไม่มีปัญหาแบบนี้
จับมือกันนะกลางถนนจับมือเลย